มาตรวจสอบคลิปในโลกโซเชียลกันบ้างเป็นคลิปที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ครับ
เป็นคลิปที่มีตำรวจนายหนึ่งครับเดินตัดหน้ารถยนต์กระทันหันสุดท้ายเป็นอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ
มีคนตั้งข้อสงสัยว่าตำรวจต้องการเดินไปจับรถยนต์ที่ย้อนสอนมาหรือไม่
ล่าสุดตำรวจในคลิปก็ออกมาชี้แจงด้วยครับ นี่แหละครับเป็นภาพเป็นคลิปที่ถูกเปิดเผยโดยนายวิทยวัฒน์ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ
ระบุว่าเหตุเกิดช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนถึงโตโยต้านวนครปทุมธานีครับ
ตำรวจครองหลวงจะข้ามไปจับรถขับย้อนสอนแต่ก็ไปตัดหน้ารถทำให้ต้องเบรกกระทันหันเกือบไปชนตำรวจอย่างที่เห็นในภาพ
ซึ่งจังหวะดังกล่าวก็มีรถจักรยานยนต์ที่ตามมาด้านหลังเบรกไม่ทันฉลับไปชนด้านข้างของตนเองด้วยนะครับ
แล้วก็เกือบไปชนกับตำรวจตามที่เห็นเมื่อสักครู่ด้วยนอกจากนี้นะครับ
คุณวิทยาวัฒน์ก็ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปเนี่ยยังระบุด้วยว่าไม่ได้เอาเรื่องกับจักรยานยนต์ที่ขับไปเฉียวรถของตนเองครับ
แม้ว่าจะทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้เนื่องจากว่ารถนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก
และทางคู่กรณีเองก็ไม่ได้หนีหรือว่ามีเจตนาชนและได้ขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ทางตำรวจระมัดระวังมากกว่านี้เพราะว่าโชคดีที่แบบนี้เนี่ย
ไม่มีใครบาดเจ็บไปมากกว่านี้แล้วก็อาจจะไม่โชคดีแบบนี้เสมอไป
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทสารยุทธ์แสงทองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรครองหลวงปทุมธานี
เปิดเผยนะครับว่าจากการไปสอบถามเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในขณะนั้น
ข้อเท็จจริงก็คือว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยทางตำรวจกำลังอำนวยความสะดวกจราจร
ด้วยวิธีการสลับการปล่อยรถจากช่องทางด่วนเข้าไปสู่ช่องทางคู่ขนานเป็นระยะ
และยืนยันว่าไม่ใช่การจับกลุ่มผู้ขับรถย้อนสอนเนื่องจากว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ
เน้นอำนวยการสะดวกเรื่องของการจราจรเป็นหลักมากกว่าเพราะว่าหากไปจับกลุ่มจะทำให้การจราจรติดขัด
ผิดวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะเร่งระบายรถส่วนในคลิปที่มีการชี้ไปยังผู้ขับขี่รถย้อนสอนนั้น
เป็นการเตือนว่าให้ขับรถกลับไปทางเดิมโดยไม่มีเจตนาจับกลุ่มแต่อย่างใดครับ